คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองค่ะมีผู้หญิงเมาขี่รถพ่วงข้าง
พุ่งไปชนตำรวจนะคะคือตำรวจเนี่ยเขากำลังช่วยเหลือชาวบ้านที่รถเสียอยู่ข้างทาง
ทีนี้พอพุ่งไปชนเจ็บทั้งคู่ตำรวจก็เจ็บผู้หญิงเมาคนนี้ก็เจ็บ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะจังหวะที่กำลังปฐมพยาบาลคนเจ็บทั้งคู่
ผู้หญิงเมาคนนี้เอามือไปคว้าขวดเหล้ากระดกดื่มจนหมดแล้วโยนทิ้ง
คือขนาดตัวเองเจ็บแล้วยังดื่มต่อเนี่ยทำตำรวจเขาเจ็บไปด้วย
นี่นะคะร้อยตำรวจโทสานิททิพย์ละมัยค่ะหัวหน้าจุดตรวจสองสลึงนะคะ
สพบ้านกร่ำคนนี้ที่บาดเจ็บนะคะ
ก็ออกปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับอาสาตำรวจสามนาย
กำลังช่วยซ่อมรถชาวบ้านที่จอดเสียอยู่ข้างทางอะค่ะ
บนถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าแกลงที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คือเอากลวยยางอะไรมาวางแล้วนะคุณผู้ชม
มีสัญญาณไฟแจ้งเตือนสองคันนะแต่นี่ค่ะ
นางสาวเบนจมาสอายุสี่สิบหก ขี่รถพ่วงข้าง
ฝากรวยยางไม่สนสัญญาณเตือนพุ่งไปเลย
ชนร้อยตำรวจโทสานิทจนได้รับบาดเจ็บ
มีแผลที่ศีรษะและแน่นหน้าอกนะคะ
นางสาวเบนจมาสเองก็เจ็บเหมือนกัน
มีแผลที่ข้อพับที่ขาค่ะ

คนเจ็บทั้งคู่ทั้งตำรวจทั้งตัวนางสาวเบนจมาส
ปรากฏว่านางสาวเบนจมาสเอื้อมมือไปหยิบขวดเหล้า
กระดกดื่มหมดขวดแล้วก็โยนทิ้ง
ทุกคนงงหันไปมองเลยรู้เลยว่าอ๋อเมาใช่ไหมเนี่ย
เลยถามว่าเมาใช่ไหม ดื่มมาใช่ไหม
นี่ขวดนี้นะคะนางสาวเบนจมาสตอบว่ายังไง
ตอนที่เขาช่วยอยู่อะไม่เห็นใช่ไหม ขี่รถมาแล้วเห็นคนไหมว่ายืนอยู่ข้างทางเห็นไหม
เอาจริงคือตอบไม่รู้ เรื่องเลย อะมายังไงเจ๊เนี่ย

โอ้โหเราส่งคุณดนลวีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ยังมีคราบน้ำมันของรถที่จอดเสียอยู่ข้างทาง
มีขวดเหล้าของนางสาวเบญจมาศอะมันเป็นขวดแล้วก็ใส่เหล้าขาวเอาไว้อะค่ะคุณผู้ชมคะที่มิวบอกว่าหยิบมากระดกดื่มหมดแล้วก็โยนทิ้งอะขวดยังอยู่อยู่เลย เนี่ยเนี่ยขวดยังอยู่ข้างทาง นี่นะคะโอ้โห
เราได้คุยกับร้อยตำรวจโทสานิตคนเจ็บนะคะบอกว่าตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่นะแน่นหน้าอกแล้วก็เจ็บขาทั้งสองข้างหัวแตกเย็บไปสองเข็มค่ะแล้วก็บอกว่าที่รอดมาได้น่าจะเป็นปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวดห้อยคอเอาไว้ตลอดเวลาเหตุการณ์นี้ทำให้เจ็บตัวแล้วก็ตกใจด้วยแต่ก็ขอปฏิบัติหน้าที่ตำรวจคอยช่วยเหลือดูแลประชาชนต่อไป
สาวเบญจมาศที่เขาเรียกเจ๊เบญจมาศกันนะคะนักข่าวก็ไปตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะที่สภ.บ้านกร่ำ
ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่ายังไม่ได้สอบปากคำเจ๊เขาเลย
เพราะออกจากพื้นที่จังหวัดระยองไปอยู่กับลูกสาวที่จันทบุรีแล้ว

ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ

แต่ว่าตอนนี้รอผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะ
ลุ้นผลเหมือนกันเนอะว่าเมาพูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้ปริมาณแอลกอฮอลจะขนาดไหน
แล้วเดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาที่แน่ก็เมาแล้วขับนะคะ